ส่วนทางด้านคนที่จะดีใจมากที่สุด
ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องนั่นเองฮะ
ใช่ค่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ที่จะได้รับทั้งสิบสามชีวิตกลับสู่อ้อมอก

ดังนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ญาติของน้องเองเนี่ยนะ
เพราะว่าเราเนี่ยโอ้โหเกาะติดจริงคุณผู้ชม

กันนะคะ

ไปเราไปอ่านหน้าแล้วมาให้ซื้อตังค์อะ

แล้วแล้ว
ปลอดภัยปลอดภัยตั้งสติดีๆ

มาต้องรอก่อนเพราะว่าเขาใช้เวลา

แล้วแต่ทีนี้ตอนที่ทุกคน
ได้รับทราบว่าเจอเด็ก

การอย่างไรบ้างปลอดภัย

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นี่หน่อยนะคะ ครับ
นี่แหละ ใช่ค่ะคือที่แรกเขาก็รู้ข่าวกันแล้วไง คือเป็นรอยยิ้มอะคุณ
แล้วเขาก็มีการเช็คคงเช็คข่าวพอหันมาเจอช่างภาพของเราก็แบบเย่
ก็คือนี่เป็นห้องพักรับรองของผู้ปกครองนะซึ่งจริงแล้วนะฮะ
นักข่าวเองก็จะไม่สามารถที่จะไปเข้าสัมภาษณ์ผู้ปกครองได้เราก็ได้แต่ส่องกล้องเข้าไป
ดูสีหน้าสีตาของผู้ปกครองแต่ละท่านนะยิ้มแย้มแจ่มใสมันออกมาจากหัวใจคุณ
แล้วจริงพ่อแม่ผู้ปกครองเขายังไม่มาอยู่ตรงนี้นะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาเกาะติดอยู่ที่เต็นต์ไงถึงแม้ผู้ว่าบอกว่าเออมาอยู่ในจุดที่รับรองไว้ไหม
จะได้สะดวกสบายขึ้นแต่พ่อแม่ผู้ปกครองบอกไม่เอา
อยากเกาะติดบรรยากาศคืออยู่ในเต็นต์ของพ่อแม่ที่อยู่ใกล้กับถ้ำหลวงมากที่สุด
เพราะว่ามีข่าวออกมาหนาหูเหลือเกิน
ทีมเจ้าหน้าที่เฮตาม
และสักพักพอผู้ว่ามาแถลงปุ๊บออกจากปากผู้ว่าเท่านั้นทุกคนเฮพร้อมกัน
คือผู้ว่าเนี่ยตอนแรกก่อนที่จะแถลงอย่างเป็นทางการตอนสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชม
ผู้ว่ามาบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นช่วงประมาณสี่ทุ่มสามสิบ

เพราะว่ากลัวข่าวลือจะไปกันใหญ่ผมเลยแจ้งให้พวกคุณรู้เอาไว้ก่อน

แล้วทีมข่าวของเราก็รายงานทันทีนะฮะสี่ทุ่มสามสิบ

ทุ่มสามสิบสองครับตอนนี้เราเจอเด็กแล้วครับ
ย้ำว่าเราเจอและยืนยันนะครับ